คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับ

คุณเรืองไกรนี่นะครับบอกคุณพิธา
คุณพิธาเนี่ยไปใช้เวลา สิบห้า วัน
แก้ข้อกล่าวหาต่อสารรัฐธรรมนูล
แล้วคุณพิธาก็ควรจะถอนตัว
จากการชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้แล้ว
ไม่ใช่มาขอโอกาสอีกครั้งครับ
นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับ

คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกรกต.

สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรของคุณพิธา

กรณีถือหุ้นไอทีวี

หลังจากสารรัฐธรรมนูลมีมติ

บอกว่าจากกรณีของคุณพิธา
เขาเนี่ยยื่นนะครับ

คำร้องและข้อเท็จจริงมาโดยตลอด

ส่วนที่สารท่านสั่งก็เป็นดุลพินิษฐ์
ซึ่งศาลเห็นข้อที่จริงเช่นเดียวกับกรกต.
นักข่าวถามว่าถ้าเปรียบเทียบกรณีคุณพิธาที่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
กับย้อนไปกรณีของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
อดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่ล่ะต่างกันยังไง
คุณเรืองไกรอธิบายแบบนี้บอกว่า กรณีกรณีของนายธนาธรครั้งนั้นน่ะเป็นบริษัทครอบครัว
พยานหลักฐานอาจนะครับชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้
แต่กรณีของนายพิธาเป็นกรณีบริษัทมหาชน ซึ่งจะใช้คำว่าไม่มีการประชุมจริงไม่ได้ครับ
ขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามอีกถามคุณเรืองไกร
ว่าหากมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นชื่ออื่นเนี่ยนะครับคุณเรืองไกรก็จะเข้าไปตรวจสอบแบบนี้ไหม
คุณเรืองไกรบอกว่าตรวจสอบแน่นอนครับ
นอกจากนี้ครับคุณเรืองไกรยังได้แสดงความคิดเห็นเรื่องการเสนอชื่อการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันนี้ว่า
จริงแล้ววันนี้น่าจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยสามคน
ส่วนคุณพิธาเนี่ยนะครับคุณเรืองไกรเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบ
ลองฟังเสียงคุณเกรียงไกรครับ
จริงวันนี้ก็ควรจะเสนอของฝั่งเพื่อไทยสามคน
คุณพิธาควรจะแสดงความรับผิดชอบ
เมื่อโหวตไม่ได้แล้วก็ไปสู้คดี
ไม่ใช่แถลงว่าขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
นี่มันมันโหวตแล้วจะโหวตอีก
ผมว่าคือวุฒิภาวะมันมันบอกไม่ถูกอะ

ก็ยังมีคุณเศรษฐาคุณอุ้งอิงคุณชัยเกษมนี่
ถ้าฝั่งนี้ไม่ได้ก็ต้องมาถามว่าคุณอนุทินคุณจุลิน
ท่านประวิตรท่านประยุทธ์พร้อมไหมพร้อมก็ว่าไป
เป็นบรรยากาศนอกสภานะคะควบคู่ไปกับการอภิปรายในวัน